หน้าฝนแบบนี้งูมันเยอะจริงนะ

อะไรเล้าหมู
เข้าไปเล้าหมูแต่ทีนี้หวังจะกินหมู

เป็นยังไงมันกลับตลปัดคดีพลิก
ไหนเล่าสิเกิดอะไรขึ้นคะ ดูสิครับ ไอ้เจ้างูตัวเนี้ยก็หวังแหละโอ้โห
หมูตัวอ้วนใหญ่เราคงจะได้กินอย่างสะใจแน่เลย ปรากฏว่า
เลื้อยเข้าไปในเล้าหมูสรุปว่าหมู ลากลากงูไปกินเฉยเลย
ดูสิหมูไม่ได้ลากงูไปกิน หมูมันเอาไปกัด ไม่รู้อะก็ลากเอา
คุณดูมันลากมันลากจริงนะเอา มันเหมือนมันเล่นมันเอาไปดึงเล่นกัน
แล้วดูแทะกินอะมันกินมันแทะเอาดูดิเอาของฉันของฉัน
กินกันไม่หยุดเลยอะ มันนึกว่าเป็นไส้กรอกมั้ง โอ้โห ดูสิเออสงสัยมัน กรุบ
เอาดูดูดูดู คุณมันไม่ได้กัดเล่นเฉยเหรอ ไม่รู้ว่ามันรุมแทะเลยอะ
น้องใบตองดูสิไม่ได้มาตัวเดียวนะ ทั้งทั้งเล้าอะลุมกินงูตัวเนี้ย
คุณผู้ชมดูดิ แทะกันอย่างเมามันเหตุมันเกิดในฟาร์มหมูป่าแห่งหนึ่งครับ
ที่อำเภอลมเก่าจังหวัดเพชรบูรณ์เจ้าของคลิปเขารู้ว่าหมูป่าที่เลี้ยงไว้เฮ้ย
ก็ดุพอตัวนะเฮ้ย ใช่ มันเป็นหมูป่าด้วยไงใช่ไหม เออมันก็เลย
แต่เขาก็ไม่เคยคาดคิดว่ามันจะกล้าถึงขั้นลุมกินงูเหลือมจนตาย
จริงมันแทะกินเนื้องูเหลือมแบบนี้ครับแล้วตอนนี้เกิดอะไรขึ้นรู้ไหม ยังไงอะ
งูเหลือมแถวนั้นหมดแล้วนะครับไม่มีงูเหลือมแล้วนะครับ
หลังจากนี้คือเอาเอาฟางข้าวเอาอะไรกินหมูบอกไม่อร่อยแล้วนะ
ต้องกินงู เจ้าของบอกว่าที่ถ่ายเนี่ยนะตอนนี้เป็นยังไงรู้ไหม เป็นไง
เหลือแต่ซาก เหลือแต่ซาก จริงเหรอ ทำไมมันโหดอย่างเงี้ย
แล้วถ้าเกิดคุณหลุดเข้าไปในนั้นน่ะถ้าคุณหลุดเข้าไปในเล้าอะ
คุณโดนถึงอะ โดนแทะเลยแต่เราก็เราก็แล้วคือผ่านไปเถอะ
ไม่พูดดีกว่า เราก็มีความสุข คุณจะพูดแบบนี้ เราก็ยินดี
เราเคยยินดีให้ถึงแล้วเราก็ไม่ยินดีแล้วตอนนี้เราไม่ยินดีแล้ว